หน่อยละกันหลายคนเชื่อว่าน่าจะรู้จักพี่สาวต้นไม้ที่มีลักษณะใบหน้าคล้ายกับผู้หญิง

คนเขามีความเชื่อความศรัทธารวมไปถึงดาราหลายคนไม่ว่าจะเป็นพิงกี้สาวิกา
และล่าสุดค่ะพี่แคนดี้รากแก่นเขาก็มีความเชื่อความศรัทธาเหมือนกันค่ะ
สมัครตัวเองเป็นเอฟซีของพี่สาวด้วยคนเดินทางไปหาพี่สาวด้วยตัวเองเลย
ไปพร้อมกับคุณแม่บรรเย็นรากแก่น ซึ่งตอนนี้นะคะทางร้านเนี่ยเขามีการแจ้งปรับเปลี่ยนเวลาเข้าพบพี่สาวแล้วนะ
ซึ่งพี่แคนดี้เองค่ะก็ได้ถ่ายภาพบรรยากาศเอาไว้และจะเห็นนะคะว่ามีการเสี่ยงโชคหยิบลอตเตอรี่ด้วย
คือเมื่อวานนี้เป็นวันประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลพอดิบพอดี
และการไปหาพี่สาวครั้งนี้ค่ะพี่แคนดี้เนี่ยเขาไม่ได้ไปมือเปล่านะคุณผู้ชม
เขานำกระเป๋าไปให้พี่สาวด้วยเขาบอกว่าพี่สาวเนี่ยอยากได้
ส่วนตัวพี่แคนดี้เองเขาก็ทำธุรกิจขายกระเป๋าอยู่แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการต่อยอดให้เฮ่งเฮ่งเฮ่งปังปังปังนั่นเองนะจ๊ะ
เช่นเดียวกับลูกทุ่งสาวพี่ฝนธนสุนทรค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้เลิกงามยามดีก็ไปหาพี่สาวด้วยซึ่งพี่ฝนเนี่ยก็ได้อัดคลิปต่อหน้าพี่สาวนะคะ
พร้อมกับบอกว่าตั้งใจมาไหว้พี่สาวเพราะเคยขอไว้นะคะ
แล้วสิ่งที่ขอเนี่ยก็เป็นจริงกำลังจะเป็นจริงแล้วใกล้แล้วล่ะ
ส่วนคนที่เฮงแล้วก็ปังสุดก็เห็นจะเป็นผู้จัดการของพี่ฝนนี่แหละ
สมหวังดั่งใจก็เลยกลับมาหาพี่สาวแล้วก็นำเอารองเท้าเนี่ยไปถวายค่ะ
งานนี้พี่ฝนยังบอกนะว่าใครไม่สะดวกมาหาพี่สาวด้วยตัวเอง
เห็นคลิปนี้แล้วก็ขอพี่สาวผ่านคลิปได้เลยเพราะว่าพี่สาวใจดีให้ทุกอย่างให้ทุกคนนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ฝนฝากบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐนะว่าเชื่อในตัวพี่สาวจริง
แต่ส่วนหนึ่งก็เชื่อในการทำความดีของตัวเองด้วยค่ะ
นี่พี่ ฝน อัดคลิปจากแบบว่าตรงที่ไปไหว้ พี่สาวเลยเห รออันนี้ก็สำคัญ จาก บรรยากาศตรงนั้นเลย
แต่ว่าคนก็ยังเดินทางไปกราบไหว้ขอพรอยู่นะ
แต่ใครที่จะเดินทางไปเช็คเวลากันด้วยนะครับ
เพราะว่าทางร้านเขามีการออกกฎใหม่แล้ว
แบ่งเวลาในการมาแวะเวียนกราบไหว้พี่สาวเป็นสองช่วงเวลาด้วยกันนะคุณผู้ชม
เช็คกันไปก่อนเดี๋ยวไม่งั้นจะไปเกอร์แล้วก็แถวนั้นรถค่อนข้างติดด้วยนะคะ ค่ะ